พอพูดถึงเรื่องของสิ่งที่ได้มาจากงูและตุ๊กแก่

แต่ทีนี้เปลี่ยนเป็นการฝึกสายตา
เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่คุณอาจจะต้องการ
ไปฝึกสายตากันที่ภูเก็ต
เขาบอกใช่อยู่ที่ภูเก็ตที่อำเภอทะหลางนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยคุณช่วยดูหน่อยสิ
มันเป็นรอยโค้งไปโค้งมาแบบนี้
อะไรบ้างไหมล่ะนอกจากรอยแหละคุณเห็นอยู่แล้ว
เห็นอะไรที่มันซ่อนอยู่ในรอยไหม อะไรล่ะ จะให้พูดว่าอะไร เอาก็แล้วแต่สายตา อะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรล่ะ

ชื่อว่าคุณธรรมวัฒน์วงเจริญยศนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ต
เป็นเจ้าของรถเขาบอกว่าเขาจอดไว้ที่บ้านของเขา
บ้านเขาบ้านเล็กที่หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะคะ
คืนวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมา

รอยอะไรอะอยู่หน้ากระโปรงรถ
ส่วนตัวยอมรับว่าไม่เคยเห็นรอยแบบนี้มาก่อน

แต่แต่ตัวเขาเองก็

ทะเบียนรถ เอาไปที่

ตำบลบ้านธรรมเนียบอำเภอคีรี
รัฐนิคมจังหวัดสุราธานีกันบ้าง

ว่ามีรังพึ่งหลวงกี่รังครับ
สองสามเหมือนจะมีด้านขวาด้วยอีก

โดยแต่ละรังจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่สี่

พึ่งเหล่านี้ไม่เคยทำร้ายใครในบ้านครับ
สร้างความแปลกใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก

มุสิกลักษณ์เจ้าของบ้านเล่าบอกว่า

พบว่ามีฝูงพึ่งมาเกาะหน้าบ้าน
ทำรังสองรังก่อนในตอนนั้น
ด้วยความกลัวก็คิดจะหาวิธีไล่

หนำซ้ำมันยังตามพักพวกมาครับคุณผู้ชม

ปัจจุบันนะครับมีรังพึ่งทั้งหมดหกรัง

ไม่เคยทำร้ายใครอย่างที่ผมนำเรียนไป

เพราะตั้งแต่นี่สิฮะ

เจ้าของบ้านเขาถูกรางวัลมาแล้วสองงวดครับ

แต่มันเยอะไปนะ เออ มัน

คือตอนนี้มันไม่เป็นอันตรายเพราะไม่มีใครไปยุ่งกับเขา

มีใครมือบอลเอาหินไปคว่างอะ

ความที่มันรังใหญ่สมมุติมันน้ำหนักไม่ไหว
มันตกลงมาแตกฮืออยู่ที่พื้น

ก็ต้องระวังกันนะฮะ
พึ่งคงจะหวานหน้าดูเหมือนกัน

ไปชมการ ให้

อายุสองปีมันชอบให้โชคชาวบ้าน

ให้เลขแจ่มมาแล้วหลายงวดทีเดียวเขาว่างั้นนี่มันขึ้นไปเหยียบบนแผงครับ
ก็คือเสี่ยงทายแบบนี้เอานำเจ้าไก่อูเนี่ยนะจิกลอตเตอรี่บนแผง
ชาวบ้านก็แห่กันไปดูแล้วก็ไปซื้อตามที่มันจิก
ก็ลุ้นรางวัลกันไปเดี๋ยวงวดหน้าเนี่ยก็รู้กันว่าจิกแล้วมันได้ผลหรือเปล่านะครับ
แล้วก็ไปจิกป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์คันหนึ่งต่อครับที่จอดอยู่แถวนั่นแหละ
ชาวบ้านก็บอกว่าอ้าวคงจะชอบแล้วมั้งเนี่ยเนี่ยไก่อูจิ้มอย่างเงี้ยจิกกึ๊กเข้าไปเนี่ยสองเก้า
ชาวบ้านก็อ้าวไก่อูคงจะบอกอันนี้แหละมั้งหรือเปล่าหรือยังไงนะครับก็ไม่ทราบนะฮะ
แม่ค้าขายกาแฟซึ่งเป็นเจ้าของไก่อูชื่อว่าคุณชะลิดาเขาบอกว่า
คือมีชาวบ้านเอาเจ้านำโชคมาปล่อยเอาไว้ที่หน้าวัด
เขาก็เลยมันเด็กตัวเล็กก็สงสารเขาก็เก็บมาเลี้ยงจนมันโต
ทุกวันนี้เจ้านำโชคก็จะเดินตามมาที่วัดมาขายของกันทุกวัน
คุ้นชินพ่อค้าแม่ค้าก็เลยเอามันไปเสี่ยงโชคมันก็ให้
มาแล้วล่ะนะครับ เออนะ แล้วถ้าเกิดไม่ถูกมันจะอยู่ต่อได้ใช่ไหม ให้โชคมาแล้วด้วย อ่า
ที่ภาคเหนือค่ะสำนักสงฆ์บ้านริมขานที่จังหวัดเชียงใหม่
ชื่อว่าแม่สบายพรและแม่สบายแพร่
ที่ต้องไปกราบไหว้เพราะที่ผ่านมามีคนได้โชคนะจากการไปไหว้นะคะ
มีชาวบ้านมาบอกว่ากรรมการวัดบอกว่าเนี่ยมีแม่ตะเคียนมาเข้าฝัน
หากใครมาขออะไรเนี่ยห้ามเอาแป้งมาโรยตามต้นตะเคียนนะ
ถ้าอยากจะมาเนี่ยนะเพราะทำให้แม่ตะเคียนรู้สึกไม่ค่อยดีอะค่ะรู้สึกจักรจี้
ขอให้เปลี่ยนเป็นใช้น้ำอบน้ำหอมเอามาพ่นแทนการโรยแป้ง
ซึ่งในงวดนี้เองนะคะชาวบ้านค่ะ
จะเห็นอะไรบ้างจะได้อะไรบ้างจากการมาสเปรย์เนี่ยฟังเสียงหน่อยค่ะ

ของใครของมันเนาะ ของใครของมันโชคของใครของมันบุญของใคร
การนี้มันเข้าแล้วออกยาก พูดอะไร พูดอะไร คุณคุณ คุณพูดถึงเขา ไม่พูดถึงตัวเองนั่นแหละ
เอาไปที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวกันบ้างครับมีการจัดพิธีบวงสวงเลี้ยงผีเจ้าพ่อพญาใจและผีมดผีเมง
นี่นะฮะที่บริเวณบ้านเลขที่ ห้าเจ็ดสามทับหนึ่ง ถนนแม่ต๋ำสายในครับตำบลแม่ต๋ำ
เมื่อวานนี้บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานมีทั้งการฟ้อนรำการละเล่นพื้นบ้าน
แล้วก็ของบรรดาร่างทรงผีมดผีเมงผีปู่ผีย่าผีเจ้าพ่อผีเจ้าแม่นะฮะ
ไปไหนไม่ชี้ท่านชี้ไปที่บ้านเลขที่ห้าสามเจ็ดทับหนึ่งครับ
แล้วก็เลขที่หนึ่งสองห้าถึงหนึ่งสามห้าซึ่งผู้เข้าร่วมพิธีก็ต่างพากันไปเลือกซื้อลอตเตอรี่
แย่งกันซื้อเลขที่ร่างทรงท่านชี้ไปนั่นแหละแย่งกันอย่างคึกคักทีเดียวฮะ อืมนะฮะอ้าวเราไปต่อครับที่
สมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคือคักเหมือนเดิมเลยนะ
เสี่ยงโชคชาวบ้านไปขอโชคลาภทั้งเรื่องของการงานทั้งเรื่องของการค้าขายแล้วก็
ขอเรื่องของโชคต่างต่างนานานะฮะไปกันตั้งแต่เช้าเลยครับนะอย่างอ่า
ห้าสิบสตางค์สามเส้นพร้อมด้วยประทัดหนึ่งหมื่นนัดไปเส้นไหว้ถวายแก้บนพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธนะฮะแล้วก็กุมารเจ้าสัวเฮงเจ้าเงาะป่าด้วยนะหลังโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดสามงวดที่ผ่านมาได้เบาๆเท่านั้นเอง คุณ นักข่าวได้เบาๆไปแ สน แปด ได้ ไเบาๆเห รอยัง ไงคะ โอ้โฮ เบาจัง เออครับ ด้เบาๆไปแสนแป ด ก็เลยซื้อทองมาถวาย โอ้แล้วถ้าเกิดหนักนี่มันเท่าไหร่ฮึนะส่วนงวดนี้เขาบอกว่าได้เลขชุดใหม่เหมือนกัน